ต่อกันที่อุดรธานีครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกคนร้ายลวงไปพูดคุยกันอยู่ข้างถนน
สักพักหนึ่งถูกยิงระยะเผาขนไส้ทะลักออกมาเลย
ว่าเป็นปมเรื่องของชู้สาวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำนะฮะ
ของเมื่อวานครับตำรวจสพเพลได้รับแจ้งว่า
นายประกันอัปการักษ์อายุสี่สิบสามปีนะฮะเป็นชาวบ้านที่บ้านดงยางพัฒนา
ถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณถนนหน้าวัดป่านาธมนะครับอยู่ที่อุดร
ก็เข้าไปตรวจสอบร่วมกับแพทย์เวรแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ศพเนี่ยถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวาจนไส้ทะลักออกมาเลยครับ
บใบไม้ห้าเจ็ดห้าอุดรของผู้ตายทับขาซ้ายของผู้ตายอยู่ครับ
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตขณะที่นั่งคล่อมรถอยู่แล้วก็มีการพูดคุยกันกับคนร้าย
ก่อนจะถูกยิงระยะเผาขนทำให้ไส้นั้นทะลักออกมานะฮะ
เพราะว่าสภาพรถเนี่ยและตามร่างกายของนายประกันไม่มีร่องรอยถลอก
ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุส่วนปืนนั้นคาดว่าเป็นลูกซองที่ยิงเข้าไปนะครับ
นางสมานบัวผายเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกดินและรับเหมาต่อเติมบ้าน
เคยมีภรรยามาสามคนแต่ก็แยกทางกันไปหมดเลยมีลูกสาวสองคน
ก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีลางอะไรบอกเหตุไม่มีเหตุผลอะไรมาก่อนที่จะทราบว่าจะเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ตอนเย็นเนี่ยวันที่เกิดเหตุน้องชายก็ทำลาบเป็ดให้กิน
หลังกินเสร็จน้องชายมีการคุยโทรศัพท์กับภรรยาคนที่สี่ซึ่งเป็นคนปัจจุบัน
สามคนก่อนนี้เลิกไปแล้ว คนที่สี่ทำงานอยู่กรุงเทพนะฮะเขาพูดประมาณว่าเหมือนให้ช่วยแก้ข่าวให้ด้วยว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เลิกกันไม่ได้แยกทางกัน
นะที่น้องพูดแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเขาลือกันว่าสองคนนี้แยกทางกันแล้วแต่ยังไม่ได้เลิกกันนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวิทย์ มุทสินนะฮะเป็นผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็บอกว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะรู้จักกันดีกับผู้เสียชีวิต
มีการวางแผนสะกดรอยตามมีการพูดคุยกันก่อนจะลั่นไกลสังหาร
ทำให้ผู้เสียชีวิตนั้นไม่ทันระวังตัว

มีชู้สาวยาเสพติดแล้วก็ความขัดแย้งผลประโยชน์ส่วนตัว
แต่ว่าให้น้ำหนักไปทางชู้สาวมากกว่า
ตอนนี้มีการสอบปากคำไปแล้วพยานทั้งหมดห้าปากด้วยกันนะฮะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อย
โดยเขาบอกว่าไม่ได้นำศพเข้าไปทำพิธีที่บ้าน
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นการตายแบบตายโหง

อาจจะเกิดสิ่งไม่ดีกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านต่อไป